ตำรวจจราจรขลุงจันทบุรีเนี่ย

จักรยานยนต์พ่วงข้างของประชาชนทั่วไปนี่
เขาไปหาถึงรถถึงตัวเลย

ไปติดแถบสะท้อนแสงให้
เวลาไฟรถสาดมาจะได้เห็น ปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่

พี่เบิร์ตคือบางทีมันเห็นแต่ไฟมอเตอร์ไซค์ข้างหลังใช่ป่ะ
ตรงส่วนพ่วงไม่เห็นแล้วบางทีก็ไปเฉียวเกี่ยวไง
ใช่เราเคยเห็นข่าวกันอยู่เนือง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับตำรวจจราจรสภ.ขลุงจันทบุรีไปบนถนนสายเจ็ดนะครับเมื่อวานนี้ไปทำความเข้าใจผู้ขับขี่ให้บริการติดแถบ
เนื่องจากที่ผ่านมาประเมินแล้วโอ้โห
คนขี่ซาเล้งหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุแล้วสูญเสียทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิต

ตอนกลางคืนฝนตกตกด้วยอะไรด้วยนะ

นะครับก็ผู้บังคับบัญชามอบหมายตำรวจจราจร
คุณออกไปติดแถบสะท้อนแสงให้ประชาชนฟรีสิ
โอ้โหข่าวนี้ตำรวจดีครับขอชื่นชมครับ อืม